ล่ะครับคุณผู้ชมครับพาไปทานเนื้อกันบ้างดีกว่า
เอาใจคนที่รักเนื้อและกำลังตามหาเนื้อคู่
เนื้อคู่ดิฉันดิฉัน
เพราะฉะนั้นถ้าไปทานร้านนี้ต้องสั่งสองถึงจะได้เนื้อคู่นะครับ

นี่มันคือเนื้อย่างเสียบบนไม้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ชื่อว่าร้านเนื้อย่างโคขุนครับของนางสาวทัศนีมาเครือ
ที่เปิดอยู่ในตลาดย้อนยุคนครชุมตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ถ้ายังจำกันได้เราเคยนำเสนอแล้วนะตลาดที่นี่ที่เขาขาย
ไทยแม่ค้าที่มีลีลาในการเต้นโยกในการผัดผัดไทยจำได้ไหม

ในตลาดแห่งนี้ก็มีร้านนี้ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อร้านเนื้อย่างโคขุนนะครับ
ไปทานกันได้เลยเพราะว่าเขาขึ้นชื่อลือชาอย่างมากในเรื่องของรสชาติของเนื้อ
และน้ำจิ้มโอ้โหเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนะครับเนื้อของเขาจะหมักเนื้อมานานเป็นวัน
ส่วนน้ำจิ้มก็ออกรสชาติเปรี้ยวหวานถูกปากลูกค้าโอ้โหเข้าไปทานกันร้านนี้ไม่ขาดสายเลยทีเดียว
ไปดูว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรที่มัดใจลูกค้าได้แบบนี้ไปฟังเสียงยืนยันจากเจ้าของกันหน่อยดีกว่าครับ
นี่ปิ้งให้แบบชำ

แร่อย่างเดียวไม่ได้กินเลย เดินแร่ทุกร้านเลยฉันอะ
ไม่ใช่แลมองอย่างนั้น

ถูกต้องครับชอบทานเนื้อเนี่ยรู้อยู่แล้ว
ถ้ามันสุกเวอร์จนเกินไปมันเหนียวมันเคี้ยวแล้วมันเหมือนเคี้ยวหมักฝรั่ง
ไปวันนี้สิเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สุก
ไม่ใช่ขนาดนั้นโถ่เอ้ย
เอาล่ะร้านนี้เหมาะมากกับประเด็นไลน์ของเรา
เพราะว่าเป็นร้านที่มีราคาย่อมเยาว์

ไปหาทานกันได้ที่

นครชุมที่กำแพงเพชร